ที่ที่ว่าการอำเภอกันธรรลักษณ์ศรีสเกต
สามีภรรยาคู่นึงนัดกันไปจดทะเบียนหย่าอืม
แต่สุดท้ายแล้วไม่ได้หย่าไม่ใช่ว่ากลับมาคืนดีกัน
แต่กลายเป็นว่าสามียิงภรรยาตายค่ะที่ว่าการอำเภอ
แล้วก็ไปฆ่าตัวตายที่ศาลหลักเมืองเสียชีวิตทั้งคู่นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเก้าธันวาคมวันนี้ครอบครัวฝ่ายหญิงนิมนต์พระสงฆ์มาเก้ารูป
อัญเชิญดวงวิญญาณลูกสาวกลับบ้านเพราะว่าลูกสาวตายแบบผิดธรรมชาติ
ไม่อยากให้เป็นวิญญาณเร่ร่อนนะคะ
ลูกสาวที่ว่าก็คือนางสาวชวนีนะคะอายุสามสิบหกปีค่ะ
ถูกสามีคืออาสาสมัครประยงสมพงศ์สังกัดกองพันธ์สารวัตรทหาร
ส่วนสนับสนุนกองบัญชาการกองทัพไทยยิงเสียชีวิต
แล้วอาสาสมัครประยงเองก็ไปยิงตัวตายในศาลหลักเมืองเหมือนกันนะคะ
เช้าวันนี้นางถวินอารีคุณแม่ของนางสาวชวนีแล้วก็ญาติพี่น้องค่ะ
นิมนต์พระสงฆ์มาเก้ารูปจากที่พักสงฆ์บ้านหนองประโด
มาประกอบพิธีอันเชิญดวงวิญญาณ
แม่บอกว่าแม่กลัวว่าลูกแม่จะเป็นวิญญาณเร่ร่อน
เพราะว่าลูกแม่ไม่ได้ตายตามธรรมชาติ
อย่างน้อยเพื่อความสบายใจขอนิมนต์พระมาอัญเชิญดวงวิญญาณลูกหน่อย
เมื่อเช้าเนี่ยครอบครัวของลูกเขยก็คืออาสาสมัครประยงคนก่อเหตุอะ
ก็มานะมาไหว้ขอขมาแม่เองก็อโหสิกรรมให้

ถึงตอนนี้แม่เองจะยังทำใจไม่ได้ที่แม่ต้องสูญเสียลูกแม่ไป
และที่สำคัญที่สุดหลานชายตัวน้อยของแม่เนี่ยคิดว่า
คิดว่าแม่เขาเนี่ยแค่นอนหลับไป ปีนลงไปดูหน้าแม่ทุกวัน

เขาก็ขอขมาทางนี้ ขอขมาอโหสิกรรมให้ต่อกัน
ทางยายก็เลยว่าโอ้ยายก็ไม่เป็นไรหรอก
ใครก็ไม่มีอยากให้เกิดอย่างนี้หรอก
แต่มันเกิดไปแล้วเขาก็มาขอขมายายก็ว่าเอออโหสิกรรมให้เขา

แกก็ขึ้นไปดูดูแล้วก็ ลงมา

จะขึ้นไปในโรงเหรอแม่?
จะขึ้นดูดูแม่แกนอน
น่าจะน่าจะคิดว่าแม่นอนมั้ง
คิดว่า แกอยากดูก็ให้แกดูนะ

อาสาสมัครประยงก็เล่าเหมือนกันว่า
แม่เองสภาพจิตใจก็ย่ำแย่ไม่ต่างกัน

เสียใจที่ลูกตัวเองต้องตาย
แล้วก็เสียใจที่ลูกตัวเองไปฆ่าคนอื่นตายด้วย
แม่ก็ไปขออโหสิกรรมจากครอบครัวของฝ่ายลูกสะพ้ายแทนลูกชายแม่แล้วล่ะ
ก็อยากจะฝากบอกดวงวิญญาณของลูกแม่นะ
ถ้าชาติหน้ามีจริงกลับมาเกิดเป็นลูกแม่อีก

ได้คุยกับทางครอบครัวของ

มันสิ่งที่ไม่น่าเกิดมันก็เกิดค่ะ

เบื้องต้นศพของนางสาวชวนี

ด้านคดีความตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหากับ

ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพกพาอาวุธปืน